มาต่อกันที่พี่กบสุวนันกันบ้างนะคะต้องบอกว่าพี่กบเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ย
ถือว่าเป็นดาราระดับท็อปแถวหน้าของเมืองไทยบ้านเราเลยนะคะและวันนี้พี่กบโดดมารับงานต่างค่ายต่างสังกัดที่ไม่ใช่วิกหมอชิด
ที่สำคัญเป็นละครดราม่าเข้มข้นวัดพลังการแสดงเข้าไปอีก
ก็เลยเป็นเหตุให้ถูกจับตามองว่าค่าเหนื่อยรอบนี้เนี่ยน่าจะสูงปรี๊ดอย่างแน่นอนนะคะ
โดยนางเอกลูกสองคนสวยบอกว่าก็สมน้ำสมเนื้อแหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ก็ไม่ได้แพงริ้วอย่างที่หลายคนเข้าใจนะคะ
เรื่องนี้เราเล่นกันแบบค่อนข้างจริงจังมากมันก็เลยทำให้ดูแบบว่าออกมามีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่บ้าง
แต่ใช้ระยะเวลาเหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
ด้วยเรื่องของการด้วยช่องด้วยนะคะด้วยบทบาทด้วยด้วยเหมือนเป็นค่ายใหม่ที่เรายังไม่เคยร่วมงานด้วย
ด้วยวิธีการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลา ถือว่ามันถือว่าเป็นการมาครั้งนี้เรทที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากน้อยขนาดไหน
พี่ป้อนตอบว่าไงคะ ตามพี่ป้อนเลยค่ะ คือคือถ้าถามกบอะกบตอบไม่ได้ ไม่ได้ให้เป็นพิเศษกว่า
เพราะว่ากบไม่ทราบเรทคนอื่นใดเลยจะให้กบบอกว่าเอ๊ะกบได้เยอะมากน้อยของกบก็มีเรทของกบปกติธรรมดา
เรทค่าตัวก็เป็นปกติสมน้ำสมเนื้ออย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าเรื่องของความเข้มข้นทางการแสดงของคุณกบเนี่ย
เชื่อนะว่าไม่ผิดหวังสำหรับคนดูอย่างแน่นอนเพราะว่าเธอโลดแล่นมาแล้วแทบจะทุกบทบาทในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะ